สวัสดีค่ะ สปอร์ตไรตี้พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่หรือว่านครสวรรค์เกมนะคะ
ที่แข่งขันมาเป็นเวลาสิบกว่าวันค่ะตอนนี้ปิดฉากลงแล้ว
ซึ่งเจ้าเหรียญทองยังคงเป็นเจ้าเก่านั่นก็คือสุพรรณบุรีค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศนะคะวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็ล้นความจุโรงยิมภายในโรงเรียนกีฬาโรงเรียนสวนกุหลาบจิรประวัติเหมือนเช่นเคยค่ะ
สุดท้ายนะคะเป็นกรุงเทพมหานครชุดสีชมพูที่มีปลื้มจิตถิ่นขาว
เปอร์สตาร์ทีมชาติไทยย้ำแค้นแชมป์เก่านครราชศรีมา
ที่เคยชนะมาในรอบที่สองไปสามต่อศูนย์เซต
ทำให้ปลื้มจิตก็คว้าเหรียญทองครั้งแรกของตัวเองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติด้วยค่ะ
ต่อกันที่การแข่งขันเทนนิสรอบชิงชนะเลิศนะคะ
ส่วนชัดระติวัฒน์ค่ะดุกีทีมชาติไทย
ซึ่งปกติถนัดตีประเภททู่
ลงเล่นในประเภทชายเดี่ยวในรอบสิบแปดปี

ก่อนที่จะเอาชนะจิรัตนวะสิริสมบูรณ์นะคะ

ต่อศูนย์เซตหกสิบเอ็ดและหกต่อหนึ่งและหกต่อศูนย์ค่ะ

แพ้แชมป์เก่าชนบุรีไปก่อนในทีมชุดก่อ

ถือเป็นเหรียญทองแล้วก็เหรียญที่สองของเจ้าภาพ
ต่อจากประเภททีมเดี่ยวหญิงค่ะ

ขึ้นนำแชมป์เก่านครราชศรีมาตลอดสี่ควอเตอร์ค่ะ
ก่อนที่จะเอาชนะไปด้วยสกอร์
คว้าเหรียญทองพร้อมกับส่งนครสวรรค์
แซงให้ชนบุรีขึ้นมาอยู่อันดับที่๓

สรุปตารางเหรียญรางวัลนครสวรรค์เกมนะคะ

แล้วก็ถือเป็นสมัยที่สี่ของสุพรรณบุรีด้วย

กรุงเทพมหานครค่ะได้ไปแปดสิบแปดเหรียญทองนะคะ
แล้วก็เจ้าภาพนครสวรรค์ปิดฉากที่อันดับที่สาม

สำหรับเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งต่อไปนะคะ
ต้องติดตามต่อว่าจังหวัดไหนจะได้ไปค่ะ
แต่ว่าจะมีการประกาศกันอีกครั้งนะคะว่า
การจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า
เจ้าภาพจะเป็นจังหวัดใดก็จะประกาศกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ซึ่งการแข่งขันกีฬาแห่งชาติตอนนี้ยังมีการแข่งขันกันทุกปี
เพื่อให้นักกีฬาในประเทศได้ฝึกฝนฝีมือแล้วก็ได้รับประสบการณ์
เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปในระดับนานาชาติค่ะ